ทุกผู้ชมครับดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะนี่มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นพนักงานร้านนวดแผนไทย
บอกว่าถูกลูกค้าเนี่ยคุกคามคมขู่หาว่าเธอเนี่ยโอนเงิน
เขาเนี่ยโอนเงินไปให้เธอเกินจำนวน แล้วจะขอคืนเนี่ยแล้วเธอไม่ยอมให้
เธอก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยเธอไม่ได้นวดให้กับลูกค้าคนนี้นะแล้วไม่ได้เจอกันด้วย
อืมบัญชงบัญชีในการโอนเงินเข้ามาก็ให้ดูจนหมด
แต่เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่พอใจ กูว่ากูโอนเงินให้มึงแบบเก้าร้อยนะฟังดิ วันนั้นพันหนึ่งอะที่โอนไปบอกแล้วตอนแล้วที่มึงบอกมึงเข้าคือล่าสุดอะ คือล่า ก็นี่ไงก็พี่ก็บอกอยู่ว่าเพจทุ่งสอง

เพื่อจะมาทวงเงินคืนบอกว่าโอนให้เกิน โอนไปเก้าหมื่นนะฮะ
พนักงานของร้านที่เป็นพนักงานนวดแผนไทยเสื้อสีชมพูนะครับ
กับเสื้อดำที่ยืนอยู่ในเคาน์เตอร์เสื้อดำลายจุดนะครับ
ยืนคุยกับผู้ชายที่เดินเข้ามานี่ฮะที่เป็นลูกค้านี่นะ
โวยวายโวยวายอยู่สักห้านาทีที่โต้เถียงกันแล้วผู้ชายคนนี้ก็ปัดโทรศัพท์มือถือ ของผู้หญิงเสื้อชมพูเนี่ย
หล่นลงไปอืมก่อนจะมีการฉุดกระชากอะไรกันเกิดขึ้นค่ะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสองนำมาโพสต์เอาไว้นะครับ
หลังจากที่ทาง ผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาส่งคลิปไปร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็มีข้อความนะฮะบอกว่าผู้หญิงเสื้อสีชมพูเป็นพนักงานนวด
นวดให้กับผู้ชายคนนี้สองครั้งก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร
ครั้งที่สองมาใช้บริการเมื่อสองธันวาคมพอเสร็จงานปุ๊บก็โอนเงินเข้าบัญชี
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนกระทั่ง สิบเอ็ด โมงของเมื่อวานนี้คือ สิบเอ็ด ธันวาคม
ผู้ชายคนนี้เนี่ย โทรไลน์มาหาแล้วพูดจาไม่ดีใส่ บอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีผิด
โอนให้เธอเข้ามาเนี่ยเก้าหมื่นบาท บอกว่ากำลังแจ้งความอยู่ด้วยที่สอนอคูคศ
ถ้าบริสุทธิ์ใจเนี่ย ให้เปิดกล้องตอบต่อหน้าตำรวจ พนักงานนวดคนนี้บอกว่าเธอก็ทำตามนะฮะ
แล้วก็ถามหาสลิปของผู้ชายคนนั้นบอกว่าถ้าโอนผิดเนี่ยไหนดูซิที่โอนไปผิดเนี่ยสลิปชื่ออะไร
แล้วเธอก็เอาบัตรประชาชนให้ดูเพื่อยืนยันว่าชื่อบัญชีที่ผู้ชายคนนั้นโอนไปผิด
มันไม่ใช่ชื่อเธอ ก็ยืนยันกับตำรวจว่าไม่ใช่เธอแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยืนยันกับตำรวจอยู่ดี
ว่าเธอเนี่ยเป็นคนได้เงินโอนไป สุดท้ายเนี่ยนะฮะเธอบอกทั้งที่เธอก็มีหลักฐานว่าไม่ได้เอาไปเนี่ย
สลิปที่รับโอนเงินก็ไม่ใช่ชื่อเธอเนี่ยเขาก็ยังไม่ฟัง แล้วเขาก็ตัดสายทิ้งไปเลย ค่ะ
จนกระทั่งบ่ายสองเมื่อวานนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือภาพนี้ฮะ มาที่ร้าน มาขอดูแอปธนาคารของเธอในโทรศัพท์ว่ามียอดจริงไหม
แต่พูดจาไม่ดีข่มขู่จะชกหน้าเธอก็พยายามอธิบายนะว่าเออความจริงวันที่คุณอ้างว่าโอนเงินให้ผิดเก้าหมื่นบาทอะไรนะ
เราไม่ได้เจอกันเลยนะ มาให้นวดสองครั้งครั้งล่าสุดคือสองธันวาคม แล้วไอ้วันที่อ้างว่าโอนเงิน เก้าหมื่น บาทอะไรก็ไม่ได้เจอกันเลย
เขาก็ไม่ฟังไม่พอใจขู่จะทำร้ายร่างกายอย่างเดียวพอเปิดแอปธนาคารให้ดูก็ปัดโทรศัพท์ทิ้งอีก จนโทรศัพท์ตกหน้าจอแตกอีกใช้ไม่ได้อีก
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป เธอก็เลยส่งคลิปนี้ไปร้องขอความเป็นธรรม
ส่วนผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปถ้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะฮะว่าเออเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าคิดว่าโอนให้เขาจริงๆหรือมันอะไรยังไง